ข่าวต่อไปนี้เป็นข่าวสำหรับคนที่พลาดหวังคนที่ไม่ถูกลอตเตอรี่
อย่าช้ำใจอย่าแค้นใจจนทำร้ายกระดาษใบเล็กนี้
อย่าเอาไปทิ้งคว่างคุณผู้ชมคะมันเอาไปทำประโยชน์ได้ค่ะ
ส่งไปเลยนะคะที่อุดรธานีเขาจะเอาไปทำบายสีพญานาค
เขาบอกว่าสวยงามมากเพราะว่ามันก็เป็นวัสดุที่คงทน
นี่ คุณสวยไหมเห็นไหมมันมีประโยชน์
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ให้ความหวังกับเราเท่าไหร่นะคะ
คนที่ทำนำเอาลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลไปทำประโยชน์เนี่ย
เป็นชาวชุมชนบ้านดงสร้างควายอยู่ในตำบลนากว้างจังหวัดอุดรธานีค่ะ
จุดศูนย์รวมอยู่ที่สารากลางหมู่บ้าน
และสมาชิกส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุที่มีฝีมือในการทำบายสีค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพอรู้เรื่องนะก็รีบไปดูเลย

ทุกคนได้รับกล่องพัสดุปรายศนีย์เยอะแยะเลย

คนไทยเล่นลอตเตอรี่กันขนาดไหนอะ

เขาก็ช่วยกันแกะแล้วก็เอามาพับ
พับเป็นรูปบายสีเสียนพญานาคหนึ่งเสียนถึงเก้าเสียน
มันสวยงามมากจริงปฏิเสธไม่ได้เลย
คือด้วยความที่รวดลายสีของลอตเตอรี่อะนะ
ใช่ มันเป็นเอกลักษณ์แล้วมันมีสีสันของมันอยู่แล้วอะค่ะ
ซึ่งคนที่เริ่มทำบายสีจากลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
คือนายพงพัฒน์ส่องแจ้งก็เป็นลูกหลานในหมู่บ้าน
แล้วคนนี้เขาก็มีฝีมือในการทำบายสีเหมือนกัน
เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพวกบายสีเนี่ย
จะทำจากดอกไม้ใบตองถูกไหมคะ
แต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานมันเหี่ยวเฉาง่ายค่ะ
มานั่งหารือกันว่าเราจะหาวัสดุอะไรดีที่มันคงทน
ราคาไม่แพงแล้วก็หาง่ายมาทดแทน
ก็ไปลงเอยที่ลอตเตอรี่ไงล่ะ

เวลาที่มันไม่ถูกเนี่ยบางคนก็ฉีกทิ้งโยนทิ้ง
ให้มันปลิวไปตามสายลมตามความหวังของเราที่มันหายไป
แต่แทนที่จะมาไปทิ้งแบบไม่เกิดประโยชน์เนี่ย

รับบริจาคลอตเตอรี่เก่าส่งมาเลยโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลคนทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะ
ส่งลอตเตอรี่บรรจุกล่องพัสดุปรายศนีย์มาให้เขาเยอะมาก
ซึ่งบายสีเหล่านี้เนี่ยเอาไปทำอะไร

หรือไม่ก็เอาไปแก้บนเจ้าปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธวังนาคิน
และรายได้จากการจำหน่ายบายสีเสียญพญานาคนี้นะ
เพื่อสร้างสาราการประเรียนต่อไปด้วย
เออแบบนี้สิ มันเหมือนเป็นการต่อยอดบุญอะตรงนี้แล้วกันเนาะ ส่งไปที่อุดรธานีนี่ค่ะ ชุมชนบ้าน ส่งไปที่ไหนคะ
ระบายอารมณ์ของเราไปแล้วนะไม่ได้ ขอแบบสภาพดีไม่ยับยุยี่ ขยำแบบไม่ถูกนี่นะ โมโหไม่ คุณผู้ชมส่งมาผิดหวังค่ะไม่มีโชคทางนี้เลย